แต่ว่าข่าวเข้มข้นเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมฮะ
ช่วงนี้ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
นะครับเพราะว่าฝนตกทั่วไทยจริงๆแล้วก็หลายพื้นที่มีน้ำป่าไหลหลากครับ

ทั้งพื้นที่ของนครนายกทั้งพื้นที่ของลำปาง
คุณผู้ชมดูสิฮะน้ำมาแรงขนาดนี้
นี่ในพื้นที่ของนครนายกน่ากลัวนะครับ
เช้ามืดที่ผ่านมาครับเกิดกระแสน้ำป่าไหลบ่าลงมา
ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างในจังหวัดนครนายกครับ
อย่างที่แรกที่เห็นก็คืออุทยานน้ำตกนางรอง
กระแสน้ำที่รุนแรงไหลท่วม
ประกอบกับความแรงของกระแสน้ำ
ทำให้ดูมีคลื่นสูงมากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องติดทงแดงเอาไว้ตรงนี้เลย
ประกาศเตือนห้ามลงเล่นน้ำนะฮะ
ขณะที่อุทยานน้ำวังตะไคร้
ระดับน้ำป่าที่ไหลมาเป็นปริมาณมากกว่าทุกครั้งนะครับ
ส่งผลให้นี่คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นไหมฮะ
โอ้โหรถเนี่ยติดค้างเลยแล้วก็น้ำเนี่ยมันมากระแทกขอบสะพานแบบนี้นะครับ
น้ำไหลเอ่อเข้าท่วมร้านค้าบ้านเรือนประชาชน
แล้วก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่อิงทานรีสอร์ท
ส่งผลให้นักท่องเที่ยวติดค้างอยู่ภายในรีสอร์ทนะครับ
อีกทั้งน้ำที่ไหลลงมามีความแรงและความเชี่ยว
ทำให้เครื่องส่งสัญญาณโครงการเฝ้าระวังและเตือนภัย
พื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันดินโครนถล่ม
สะพานวังตะไคร้ได้ร้องแจ้งเตือน
หมุนแบบนี้ตลอดเวลานะคุณฮะ
ล่าสุดครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกพร้อมด้วยหน่วยงาน

หลังจากเกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาด้วยความแรงของกระแสน้ำแบบนี้นะครับ

พัดเอาซุ้มหรือว่าสาลาที่เอาไว้สำหรับนักท่องเที่ยวมาพักผ่อน
ได้รับความเสียหายเกือบยี่สิบหลังนะครับ
นอกจากนี้ยังมีต้นไม้และก็อื่นๆได้รับความเสียหายเช่นกันนะครับ
นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายคลิปเหตุการณ์ได้
ในขณะที่มวลน้ำไหลหลักเข้าท่วมรถ

ล่าสุดสถานการณ์น้ำป่าในพื้นที่นครนายกตอนนี้นะครับ

ประกอบกับความรุนแรงของกระแสน้ำก็ลดลงเช่นเดียวกัน
เกือบจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดนะฮะ
อันนี้ในส่วนของพื้นที่ของนครนายกครับ
คุณผู้ชมฮะดูพื้นที่ของลำปางกันบ้างนะครับ
พื้นที่ลำปางเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูสิ

สิฮะเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมแบบนี้นะครับ
ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบนะฮะ

ลำปางที่เขาแชร์กันว่อนอยู่ในพื้นที่เลยนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้นะฮะก็มีอิทธิพลของทั้งมรสุมนะฮะ
แล้วก็ทั้ง ร่องความกดอากาศนะฮะ
ปกคลุมอยู่ในพื้นที่ทางภาคเหนือ
คุณผู้ชมดูที่นี่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเขลังนครคุณนี่ฮะ

ใช่ฮะถูกน้ำมาท่วมโรงพยาบาลแจ้ห่มเนี่ยนะฮะ
ก็เขาบอกว่าฤทธิ์จากเจ้าพายุที่เรียกว่าหมาอ้อนเนี่ยนะฮะ
แต่จริง พายุนี้มันพัดเข้าจีน ค่ะ
พอพัดเข้าจีนแล้วไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย
แต่บ้านเรามีปัจจัยอื่นมากมาย

ทำให้เกิดน้ำท่วมหลากหลายพื้นที่แบบนี้

ดูลานจอดรถอะไรต่างของโรงพยาบาลเนี่ยฮะ

ชาวลำปางก็มีการแชร์ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะฮะ
โรงพยาบาลเองก็ต้องงดบริการรักษาทั่วไป
ต้องรับเฉพาะฉุกเฉินเท่านั้นเพราะว่ารับมือน้ำก่อนเลยนะคะ
ใช่นะครับก่อนหน้านั้นก็ต้องอพยพ

คุณหมงคุณหมอขึ้นไปชั้นบนก่อนเลยนะฮะ
เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวรอมันก็คงจะค่อยดีขึ้นนะคะ
ถ้าฝนไม่ตกลงมาซ้ำอีก นะคะ ใช่ครับ